มาคราวนี้มาที่คุณภรรยากันบ้าง

เพราะว่าฟังแล้วมันก็หงุดหงิดหัวใจเหมือนกันนะคุณ
มาพูดอยู่นั่นแหละเรื่องงานแต่งงานเขาแต่งกันจนจะโอ๊ยจะมีลูกแล้วมั้งเนี่ย
ใช่นะคะไปฟังสัมภาษณ์เลยไหม

บริษัทเซ็นทรัลมันค่อนข้างเป็นบริษัทที่ใหญ่
แล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วคือมัน
มันไม่ใช่ว่าพี่กับพี่ป๊อกจะสามารถไปจุ๊บเงินตรงนั้น
เพื่อมาทำในงานแต่งเราได้
แต่กี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนที่ตั้งกระทู้แบบต้องการอะไร
หรือว่าหรือว่ามีผลเสียจากตรงไหน

แต่ว่าพี่คิดว่ามันเป็นการตั้งกระทู้ที่แบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่เลยอะ มี
มีคนพูดเยอะเหมือนกันว่าแบบมากกี้แบบไม่ล้างจาน
แต่มากกี้ก็ทำอย่างอื่นเป็น
ถามว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีแม่บ้านทำได้ไหม
เราก็ทำได้ถ้ามันจำเป็นต้องทำ
แต่เราก็สามารถที่จะจัดการชีวิตตัวเอง
ให้มันง่ายขึ้น โดยวิธีในแบบของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้งอยค่ะ ไม่เฉยอะอย่างที่บอก
แต่ละคนก็ไม่ได้เก่งไปซะหมดทุกอย่าง
พี่ปอเขาเข้าใจอยู่แล้วค่ะหรือว่าเขาจำใจก็ไม่รู้

กี้ให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งที่ไปบุกบ้านเธอ
บอกว่าปกติเนี่ยล้างจงล้างจานทำกับข้าวเนี่ยไม่ทำเลยนะคะ
แล้วก็พี่ป๊อกเนี่ยมีแม่บ้านอยู่แล้ว

ก็เลยจะเน้นไปจ้างที่แม่บ้านสัปดาห์ละ๑วันพอ
จะได้ฝึกนิสัยช่วยกันเก็บช่วยกันทำ
เพราะถ้าเกิดว่าจ้างแม่บ้านทั้งเจ็ดวันเนี่ย
ความเป็นส่วนตัวก็ไม่มีลูกก็จะยังมายากอยู่นะ
คุณผู้ชมคือแต่ว่าคือหมายความว่าเป็นคนแบบรู้จักใช้ใช้จ่ายใช้สอยนะคะ
แล้วคือจะบอกว่าถึงแม้จะเป็นคนรวยหรือเป็นดารา

ก็มีแบ่งซื้อแบ่งเก็บตังค์ด้วยนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ
เพราะว่าได้สามีรวยค่ะ

ใช่ค่ะแน่นอนว่าเราสองคนชอบผู้ชายนิสัยรวย